ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูการเลี้ยงด้วงมะพร้าว

ใช่ค่ะเป็นการเลี้ยงของครูสาวชาวจังหวัดเลยนะคะ
เขาใช้เวลาว่างเลี้ยงด้วงมะพร้าว
ขายได้กิโลกรัมละถึงสี่ร้อยบาท
ตอนนี้รายได้เป็นกรอบเป็นกรรมนะคะ

นางสาวคัทริยาอัธโนค่ะ
เป็นครูสอนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนนาแห้ววิทยา

เจ้าของฟาร์มเพาะด้วงมะพร้าว
รายแรกและรายเดียวในอำเภอนาแห้ว
ขายกันตัวเป็นแล้วก็แปรรูปด้วย
ก็คือการแช่แข็งขายปลีกขายส่ง
ตอนนี้ประสบความสำเร็จสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ
ซึ่งคุณครูสาวท่านนี้ก็คือคุณครูแคทริยาบอกว่า

เห็นว่าขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ
ก็เลยใช้เวลาหลังสอนหนังสือนะคะ
แล้วก็วันหยุดไปเพาะเลี้ยงด้วงมะพร้าว

ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยกระมังแล้วนะคะ
ซึ่งคุณครูบอกว่าราคาขายด้วงมะพร้าวกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะคะ

ก็จะคิดเป็นราคาส่งเลยก็คือ สามร้อย บาท
แต่ถ้าซื้อมากถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
จะขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
สร้างรายได้เป็นหลักหมื่นนะคะต่อเดือนค่ะ
สำหรับน่วงมะพร้าวนิยมไปกินทั้งแบบดิบ แล้วก็แบบสุกครับ
เช่นนำไปต้มก็ได้ไปทอดก็ได้ไปผัดก็ได้

มีคุณค่าทางโปรตีนสูงมากเลยนะคะ
เขาบอกว่าบางทีขายได้ราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสองร้อยบาทนะ
นะครับแล้วก็เป็นความนิยมเขาเรียกว่าเป็น อาฮะเป็นโปรตีน ริมสวนเขาบอกงี้

ก็คือเขาจริงแล้วเขาเป็นสัตว์ที่